คุณผู้ชมครับไปดูชีวิตของแรงงานนะครับ
คือตอนนี้เราดูแต่ละคนกลับมาเล่าเนี่ยดูคนนี้หน่อย
โชคชัย โชคชัยทำงานในไร่มะเขือเทศครับ
เขาบอกว่าเขาต้องขับรถไถ หนีระเบิดครับ
สิบลูกกูเด้ มาแล้ว เป๊ะเลย เป็นร้อยอยู่แล้ว เฮ้ย ยาเลย
เห็นไหมที่บินข้ามหัวไปน่ะ

หลบระเบิดกลุ่มฮามาสนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ โอ้ย
มันจะมาบึ้มอยู่ตรงหัวไหมก็กลัวแทบตายไง
แรงงานไทยในอิสราเอลถ่ายเอาไว้เลย
คือเป็นคลิปที่กลุ่มแรงงานไทยนั่งรถไถนะครับออกจากพื้นที่ฉนวนกาซ่า
ปรากฏว่าระหว่างทางกลุ่มฮามาสนะครับก็ยิงระเบิดนะฮะ
เป็นระเบิดทางอากาศยิงหลายชุดเลยกลุ่มแรงงานก็รีบหยุดรถครับ
แล้วตะโกนลงจากรถนะครับแล้วไปหลบกันใต้รถไถ
ใช้กำบังไว้ก่อนเคราะห์ดีนะครับการโจมตีครั้งนั้น
ไม่มีแรงงานได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต

ที่พี่โชคชัยเขาเล่าถึงวินาทีที่เขากลัวที่สุด
ไหนครับไหนวินาทีที่กลัวที่สุดยังมีหนักกว่านี้อีกเหรอ ไปแล้วไปแล้ว อู้ อู้ เอาเอาเอา
ที่ได้ยินเป็นตับไม่ใช่เสียงประทัดที่จุดแล้วจะเอาเลขปลายประทัด
คือผมไม่อยากให้ใครอยู่ในวินาทีแบบนี้นะนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมโชคชัยเป็นแรงงานนะครับ
ที่ไปทำงานในไล่มะเขือเทศอิสราเอลนะครับ

หลังจากถูกยิงถล่มโรงงานนะครับ
เขากับเพื่อนครับก็หลบซ่อนตัวอยู่ในห้องเงียบสองวัน

นะครับรอจนทหารอิสราเอลเข้าไปช่วยนะครับ
ทุกคนรอดชีวิตมาได้อย่างปลอดภัยครับคุณผู้ชมครับ

เมื่อกี้ของพี่เบิร์ตมีช็อตที่แบบขับรถไถหนีใช่ไหม เออเออ
ภาพข่าวนี้จะให้คุณผู้ชมดู
เอาแล้วมันต่างจากข่าวอื่นยังไงคุณน้ำแข็ง

มันมีทั้งวิ่งหนีและอีกอันหนึ่งตอนที่ขึ้นรถบัสหนี
มองไปที่ทางที่ถนนศพคนตายเกลื่อนเลย

นี่นะครับหลังจากเก็บ
การผ่านไปได้อีกหนึ่งคืนก็ยังไม่สงบ เหตุการณ์ยังไม่สงบนะครับช่วงนี้ ผ่านไป
ไม่ใช่งานวันเด็กค่ะที่จะมีรถไถมาวิ่งหน้าที่พักแบบนี้

รถถังนะคะรถถังมาแล้วก็มาวิ่งวิ่งวิ่งอะ
แล้วคุณผู้ชมเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
คือเขาเจอแล้วจิตใจเขาจะเป็นยังไง

หลบพวกกระสุนหลบระเบิด

จนวันนี้ก็ยังไม่สงบคุณผู้ชม
คุณวุฒิพงษ์เล่าให้ฟังว่าไอ้วันแรกเลยเสาร์ที่เจ็ดตุลาที่สู้รบกันนั่นน่ะตอนนั้นน่ะหลับๆอยู่แล้วได้ยินเสียงแบบไซเรนนะเสียงระเบิดตามมาโอ้
แต่ว่าเพื่อนคนงานทุกคนก็ต้องวิ่งออกมา
หลบอยู่ในบังเกอร์ในไร่มะเขือเทศ
แล้วทหารอิสราเอลก็เข้ามาในพื้นที่
นี่มาก่อนที่กลุ่มฮามัสจะบุกเข้ามานะคะ

ดูอีกอันหนึ่งที่มันสลดหดหู่เหลือเกินค่ะ
นั่งรถบัสอบพยพออกจากพื้นที่
คุณคนภูมิรือชาค่ะอายุ สามสิบเก้า ปี กลับมาจากอิสราเอลเอาคลิปมาให้ผู้
ข่าวดูคุณผู้ชมดู โอ้โห นี่คือสิ่งที่เขาต้องเจอค่ะศพน่ะเกลื่อนถนนจริงๆลองดู

แล้วรถราเห็นไหมโดนเผาวอดโดนระเบิดไปหมดนะคะเหลือแต่ซากแบบนี้ แล้ว
อาจจะเป็นใครก็ได้เลยนะ ใช่ไง
ที่เขาก็อาจจะกำลังหลบหนีอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ
เขาบอกว่าตอนนั้นที่ผมถ่ายคลิปนี้

อยู่ห่างจากฉนวนกาซ่าสามกิโล

ที่โดนไล่ยิงนอนเกลื่อนตายตลอดทางเลย
แล้วก่อนที่เจ้าหน้าที่จะอบพยพ
เข้าไปให้หลบอยู่ในห้องหลบภัยหนึ่งวัน

อากาศหายใจมันก็น้อยอยู่แล้วต้องไปอัดอยู่ในนั้น
กลุ่มฮามาสบุกมาจะมาดึงประตู
แล้วมันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ทหารอิสราเอล

รู้ไหมถ้าเกิดทหารอิสราเอลไม่โรยตัวมาช่วยนะ
คนไทยหลบอยู่ด้วยกันสิบเอ็ดคน
อาจจะโดนฮามาสบุกเข้ามาแล้วก็ยิงก็ได้

อันนี้คลิปเอามาให้ทีมข่าวได้ดูก่อนที่จะเดินทาง กลับไทยนะคะ อืมคุณผู้ ชมทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็พยายามจะเลือกเลือกข่าวที่เป็นข่าวสงครามนี่แหละแต่ว่ามีคน ไทยเกี่ยวข้องเพราะนั่นคือความเป็นห่วงของคนที่อยู่ไทย ส่งความห่วงใยไปถึงคนที่ยังอยู่อิสราเอลอืมอืม อา อาใช่ ใช่ใช่